ฝากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญมา สี่โมงยี่สิบ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้อง ปิดการแพร่ระบาดให้ได้มากที่สุดนะครับ
ทุกท่านคงทราบว่า เชื้อไวรัสโควิด

ดังนั้นถ้าเราไม่ไปไหนเขาก็ไปด้วยไม่ได้

นี่เป็นหลักการที่ ง่ายที่สุดในการทำความเข้าใจ
เนื่องจากว่าหอตรงนี้มีความเหมาะสมนะครับ
เนื่องจากว่าตั้งอยู่ห่างออกจากตึกอื่นนะครับ

การที่จะมีการแพร่ของเชื้อในชุมชนนะครับ
ผมก็เรียนให้ความมั่นใจกับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะสื่อสารนะครับ

ก็มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเตรียมไว้เพื่อจะรองรับ

เราก็มีการวางแผนที่อาจจะมีการเพิ่มจำนวนเตียง
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มีความรุนแรงมากขึ้น

เรายังคงอยู่กับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
หลังจากที่มีผลบังคับใช้แล้วสำหรับพระราชกำหนด

ขึ้นมาที่เป็นศูนย์กลางในการให้ข่าวนะคะผู้ที่รับผิดชอบก็คือคุณหมอทวีสินนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของตัวเลขเองคุณผู้ชมก็จะเตือนกันเรื่อยนะคะว่ายังไม่ต้องตกใจเรื่องของตัวเลขนะคะ
เพราะว่าณตอนนี้เราเพิ่มความเข้มงวดขึ้นเรื่อยแล้วก็มีมีความเข้มงวดในหลายด้าน
เพื่อที่จะหยุดไม่ให้คาดการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือโอกาสที่จะมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นไปตามก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นข่าวนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะบางพื้นที่เองเราจะเห็นว่าเงียบเหงามากนะคะยังไง อึดใจหน่อยนะคะคุณผู้ชมผ่านกันไปให้ได้ก่อนนะคะ
หรือว่าในส่วนของความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเองค่อยตามค่ะที่ฉันเชื่อว่ารัฐบาลทราบดีว่ากำลังเผชิญกับอะไร
แล้วก็ประชาชนกำลังรับความหนักหนาของปากท้องขนาดไหน รอนะคะ ทีละวันเนี่ยเชื่อว่าจะมีออกมาอีกแน่ๆค่ะ
เหนือจากนี้ค่ะเราจะค่อยตรวจสอบไปทีละด้านนะคะด้านแรกที่เราจะตรวจสอบคือภาพรวมภาพใหญ่ก่อนนะคะ
หลังจากที่มีการประกาศใช้พรกรแล้วแล้วก็ให้อำนาจลงไปในหน่วยย่อยก็คือของทางผู้ว่าของรายจังหวัดแล้วเนี่ย
ณตอนนี้สถานการณ์เบื้องต้น จบสิ้นเดือนมีนาคมไปอีกถึงสิ้นเดือนเมษายนคาดการณ์อะไรได้บ้างนะคะ
เราคุยกับผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
และคุณหมอยังเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขนะคะ
ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคค่ะ
ดรนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร

ค่ะ ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คุณหมอที่ฉันถามหลังจากที่พรกรมีผลบังคับใช้

คือเบื้องต้นเนี่ยการคาดการณ์คิดว่าตัวเลข
คือที่ฉันถามตัวเลขคือให้คนเบาใจลงนะคะคุณหมอ
คือตัวเลขมันน่าห่วงน้อยลงกว่าก่อนหน้านี้
ที่มีการคาดการณ์ทางการแพทย์ไหมคะ
จริงแล้วจำนวนผู้ป่วยนะครับ
มันจะต้องเพิ่มทุกวันอยู่แล้วนะครับ

ยังแต่ว่าจำนวนที่เพิ่มเนี่ยมันน้อยกว่าที่เราเคยคาดไว้ก่อนหน้านี้
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราเจอผู้ป่วยสองกลุ่มใหญ่
ในช่วงต้นเดือนมีนาคมก็คือที่สนามมวยนะครับ
แล้วก็บริเวณสถานท่องเที่ยวบันเทิงกลางคืนนะครับ
ก็เลยทำให้จำนวนผู้ป่วยพุ่งขึ้นมา
ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคม ค่ะ อย่างไรก็ตามหลังจาก

ก็ด้วยว่าคนที่พบว่ามีเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้ตัวเร็วรอบนี้
เพราะว่ามีการออกสื่อทางโซเชียลมีเดียนะฮะ
ก็ทำให้คนอื่นที่เริ่มทยอยป่วยเนี่ยมารับการตรวจรักษาเร็วขึ้นนะฮะ

ก็ผู้สัมผัสซึ่งปกติเราจะตามตัวยากนะ
รอบนี้เนี่ยปรากฏว่าผู้สัมผัสที่รายงานตัว ด้วยตัวเอง
ก็ทำให้สามารถที่จะเจอตัวแล้วก็สามารถแนะนำให้แยกตัว
เพราะฉะนั้นตอนนี้จำนวนเพิ่มก็เลยไม่มากนักครับ

คุณหมอคะถ้าเราพูดถึงในแง่ของกลุ่มที่เป็น

กลุ่มที่แบบเข้ารักษณะผู้สัมผัสเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ทั้งหมดกี่กลุ่มบ้างคะคุณหมอ
ถ้าหลักเลยในขณะนี้ก็จะมีผู้ที่สัมผัสตกค้างมา
นะครับ คือเช่นผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยที่ไปสนามมวยนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็ยังต้องตามต่ออีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ก็เป็นกลุ่มหลักเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยในคลัสเตอร์ของสนามมวยเนี่ย

กลุ่มที่สองก็จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ไปสถานบันเทิง
อันนี้ก็จะมีผู้สัมผัสอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็มักจะมีจำนวนใกล้เคียงกัน
คือแต่ละคนก็จะมีคนที่ไปเกี่ยวข้องด้วย
อีกสักสองสามคนในครัวเรือน
แล้วก็อยู่ในที่ทำงานสักสี่ห้าคน
กลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับ
ที่น่าสนใจมากก็คือที่กลับมาจากประเทศมาเลเซีย

นะครับ กลุ่มที่สี่ถ้าหากจะนับเพิ่มในช่วงอาทิตย์ที่แล้ว

หรือคนที่เป็นชาวต่างชาติเดินทางเข้ามา

เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดเยอะ
ในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ
ค่ะคุณหมอคะถ้าเราถามในแง่ของคนที่เป็นกลุ่มผู้สัมผัส
หรือว่าเราอาจจะเรียกรวมว่ากลุ่มเสี่ยงที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
กลุ่มผู้สัมผัสที่ว่านี้เนี่ยณตอนนี้นโยบายที่ใช้
คือว่าใครที่เข้าข่ายในกลุ่มต่างที่คุณหมอไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ย
ให้ไปแจ้งแล้วตรวจได้เลยหรือยังใช้เกณฑ์เดิม
คือ มีประวัติสามสี่กลุ่มนี้แล้วต้องบวกมีอาการก่อนแล้วค่อยไปตรวจคะ
สำหรับผู้สัมผัสมีสองกลุ่มย่อยนะครับ
ก็คือสัมผัสเสี่ยงสูงนะฮะกับเสี่ยงต่ำนะฮะ
เสี่ยงสูงเนี่ยขณะนี้เราก็จะใช้วิธีการติดตาม

ถ้าระหว่างเฝ้าระวังติดตามมีอาการทางเดินหายใจมีไข้นะครับ
ก็สามารถเข้ารับการตรวจได้เลย
ในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงมากแต่ยังไม่มีอาการ
แต่ว่ามีข้อบ่งชี้นะครับ
ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ค่ะ
กลุ่มนี้เองก็จะได้รับการตรวจเป็นพิเศษ
เพราะว่าเขาจะต้องเขาเรียกอะไรอะ

คือกับตัวตัวคนที่จะมาใช้บริการด้วยแล้วก็ตัว บุคลากรด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงถ้าเอาเรื่องของการสัมผัส
จริงก็ยังต้องพึ่งอาการบวกอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะจะเดินไปตรวจนะคะ
ใช่ครับจริงตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของประเทศไทยเราเองนะครับ
เวลาเราตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย
ที่ผ่านมามีผลบวกตรวจเจอเนี่ยเพียงแค่สองเปอร์เซ็นต์นะครับ

ถึงเราติดตามไปครบ สิบสี่ วันแล้วก็ไม่ได้ป่วย
แล้วก็ช่วงแรกเราตรวจทุกคนก็ไม่เจอเชื้อด้วยนะครับ
คนที่เจอก็มักจะเป็นคนที่มีอาการด้วยก็คือในสองเปอร์เซ็นต์นั้นนะครับ
คืออันนี้เรายังใช้เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์หลักอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับอันนี้เป็นเกณฑ์หลักนะครับ
เพราะว่าถ้าเราไปนับจำนวนผู้สัมผัสต่อผู้ป่วยยืนยันหนึ่งรายเนี่ย
บางครั้งก็จะมีเป็นสิบคนนะฮะหรือมากกว่าสิบคนด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นในขณะนี้ถ้าเราเอามาตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดเชื้อนะครับ
อาจจะทำให้ รู้สึกปลอดภัยแต่จริงแล้วไม่ได้ปลอดภัยจริง
เพราะหลักก็ยังต้องแยกตัวอยู่เพื่อไม่ไปแพร่เชื้อ
แล้วก็สังเกตอาการให้ครบสิบสี่วันหลังจากที่เจอผู้ป่วยครั้งสุดท้าย
ค่ะคือจริงถ้าเท่าที่ฟังมานะคะอาจารย์คือ
แล้วนอกเหนือจากนี้มันมีข้อมูลมาใหม่ทุกวัน
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราเองหรือว่าต่างประเทศ
คือก็เลยไม่แน่ใจตกลงแล้วลักษณะเกณฑ์ในการสังเกตตัวเอง
เกณฑ์ระวังตัวเองทั้งในแง่ของการไปตรวจว่าเราติดโควิดไหม
และในแง่ของการที่ถ้าเราไม่มีอาการเราจะเราจะพาให้คนอื่นติดได้ไหม
คือเรามีเชื้อเราไม่มีอาการแต่ว่าคนใกล้ตัวเราจะถูกติดไหม
หรือแม้กระทั่งได้ตกลงเชื้อเนี่ยมันมันผ่าเหล่า
มันมีวัฒนาการของมันเพื่อหนียาหนีอะไรหรือยัง
คือณตอนนี้ยังไม่ได้มีนัยยะสำคัญ
ขณะที่ต้องมีวิธีปฏิบัติอีกแบบใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับคำแนะนำเดิมยังใช้ได้อยู่ดีนะครับ
ก็คือหมายความว่าในขณะแยกตัวเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติอื่นด้วยนะครับ

ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะถ้าหากจำเป็นจะต้องเจอใครบ้างนะครับ
แล้วก็แยกสำรับอาหาร แยกของใช้ที่มีโอกาสที่จะ ปนเปื้อนน้ำมาน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่นนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองอย่างที่เรียนมาสักครู่ครับ
เราตามร้อยคนเนี่ยขนาดสัมผัสเสี่ยงสูงมากๆในครัวเรือน
ทำงานใกล้ชิดก็พบเพียงสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
หมายความว่าอย่างสมาชิกในครอบครัวร้อยคนของผู้ที่เป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ย
จะตรวจพบผลบวกเพียงแค่สองเปอร์เซ็นต์เช่นภรรยาคนขับรถที่อยู่ในรถด้วยกัน
เป็นห้องแอร์นานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราบอกเราสัมผัสแต่ว่าเราเจอกันห้านาที
ยืนคุยกัน ห่างสักเมตรหนึ่งนะฮะถึงเราจะเรียกว่าผู้สัมผัส ใกล้ชิด
แต่เราตรวจแล้วมันจะไม่ค่อยเจอครับ เพราะว่าเวลาในการที่จะรับเชื้อมันน้อยเกินไป
ความเสี่ยงก็น้อยด้วยครับ ค่ะ
เรียนมาที่กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก่อนนะคะเสียง
สัมผัสเสี่ยงต่ำนี่พอจะนึกออกนะคะแต่ว่าสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย
ถ้าฉันแบ่งลงไปย่อยกว่าคุณหมออีกก็คือว่า
คนที่เป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยโควิดเลยเนี่ยนะคะ
เป็นคนใกล้ชิดสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดเลย

กับสองคือคนที่ปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์
คุณหมอบอกว่ากลุ่มนี้ก็ถือว่าเสี่ยงสูง
เรียนขอมาที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์ก่อนนะคะ
จนถึงตอนนี้มันมีตัวเลขออกมาเรื่อยเลยค่ะคุณหมอ

คือว่าตกลงแล้วเนี่ยเวลาหมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์ติดเนี่ย
ณตอนนี้ที่มีข้อมูลถึงคุณหมอเนี่ย

หรือว่าติดเพราะว่าในฐานะที่ตัวเองไปเป็นประชาชน
มาจากพื้นที่เสี่ยงใช้ชีวิตเสี่ยง
ปฏิบัติตัวเสี่ยงคือมันมาจากอะไรกันแน่
เพราะว่าตัวเลขตอนนี้นะตอนนี้คือเก้า

ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันถูกนับรวมในเก้าตอนนี้หรือเปล่านะคะ
โอกาสเจอทั้ง ผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนนะครับเพราะเราก็เหมือนประชาชนนะครับอาจจะมี
เพื่อนอาจจะมีสมาชิกครอบครัวที่รู้จักเนี่ยติดเชื้อมาก่อนนะฮะอันที่สองที่พิเศษกว่าก็เจอที่โรงพยาบาล
หรือเจอในการทำงานนะครับ

เราจะต้องมีการสอบสวนที่ค่อนข้างละเอียด
เพื่อว่าจะได้สรุปให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ

บางครั้งต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
เพราะว่ารักษณะของกิจกรรมในโรงพยาบาลบางแผนกเนี่ย

บางแผนกก็จะเสี่ยงน้อยนะครับ
เช่นเดียวกันบางคนชีวิตนอกนอกการทำงานเนี่ย
บางคนก็จะเสี่ยงมากกว่าบางคนนะฮะ
ยกอย่างเช่นก็อาจจะมีไปสถานบันเทิงอะไรทำนองนี้ได้เหมือนกันนะครับ

อย่างไรก็ตามอันที่จะเป็นข้อสังเกตว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับการติดจากการทำงานเนี่ย
ก็มักจะมีบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันเนี่ยติดมากกว่าหนึ่งคน

ดูแลผู้ป่วยก็มีโอกาสได้รับเชื้อคล้ายๆกัน

คุณหมอคะถ้าเราพูดถึงคือที่ฉันเอาตามข่าวนะคะ
ตามข่าวที่เคยแถลงในแต่ละรอบซึ่งมีอยู่สามรอบแล้วที่พูดถึงบุคลากรการแพทย์เนี่ย
คือในการให้รายละเอียดในบางรอบเนี่ยมีการพูดถึงว่าคุณหมอเนี่ย
คุณหมอพยาบาลหรือว่าบุคลากรท่านอื่นเนี่ยนะคะคือติดจากการที่ผู้ป่วยไม่ได้บอกประวัติของตัวเอง
อันนี้มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะมันไม่ใช่ว่าเวลาแบบมีใครเข้ามาจะตรวจเนี่ย
หมอพยาบาลบุคลากรต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอยู่แล้วเหรอคะ
เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจนะครับ
แล้วก็ถ้าเรานับดูจำนวนผู้ที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ขณะนี้ยัง ยังมีประมาณพันเศษนะครับ

ซึ่งจำนวนพันกว่าคนเนี่ยเมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่มาด้วยโรคทางเดินหายใจ ใน ใน setting ของโรงพยาบาลในแต่ละวันเนี่ย

เห็นว่ามันมันเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ
นั้นก็อาจจะมีบางครั้งที่บุคลากรเนี่ย ยังไม่ทันได้ป้องกันตัวอย่างอย่างเต็มที่
เพราะว่าสมมุติคนไข้เดินเข้ามาในโรงพยาบาลวันละเป็นร้อยนะครับ ค่ะ
ถ้าหากคนไข้แจ้งว่าเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ เช่นบอกว่ามาด้วยไข้มีไอน้ำมูกนะครับ
ตรงนี้มันจะง่ายในการที่จะแยกผู้ป่วยออกมานะครับ
แต่เชื่อไหมครับก็จะมีบางครั้งที่ผู้ป่วยไม่ได้นึกถึงการเจ็บป่วยทางเดินหายใจ
เช่นอาจจะมีปัญหาอื่นนะฮะเช่นปวดศีรษะนะครับ
หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง ตรวจความดันตามปกติแต่มีอาการพวกนี้ประกอบมาด้วยนะครับ
ตรงนี้แหละครับซึ่งก็จะมีโอกาสอยู่เหมือนกันที่บุคลากรทางการแพทย์อาจจะไปใกล้ชิดกับ ผู้ป่วยโดยที่ยังไม่รู้ในช่วงแรกนะครับ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้แล้วในชีวิตจริงก็ก็มีอยู่นะครับ
เพราะว่า ผู้ป่วยไม่ได้เดินเข้ามาแล้วบอกว่ากำลังเป็นโควิด สิบเก้า นะคุณหมอ ช่วยระมัดระวังด้วยนะครับ อันที่สองก็ ครับ อ่า อ่า คือส่วนใหญ่เชิญเชิญคุณหมอต่อค่ะ
อันที่สองเวลาสมมติเรานึกถึงแล้วเริ่มเริ่มซักประวัติแล้ว เนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยในช่วงแรกเป็นโรคที่มาจากต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ถัดมาเราก็บอกอ่างั้นมีประวัติทำงานกับชาวต่างชาติ เช่น ขายสินค้านะฮะหรือให้บริการ สำหรับชาวต่างชาตินะครับ
หรือบางครั้งเราถามว่ามีคนในบ้านกลับมาจากต่างประเทศไหม
ช่วงแรกเนี่ยไอ้คำถามพวกนี้มันค่อนข้างจำเพาะมันมัน ก็จะมีโอกาสที่คนจะตอบได้อย่างแม่นยำเนี่ยง่าย ค่ะ
แต่ต่อมาพอเราเริ่มเจอเอ๊ะมีคนไทยติดจาก setting สถานบันเทิง สนามมวย ถึงเราจะไปถามไอ้คำถามสองคำถามนี้เพิ่มนะครับ
บางครั้งก็ไม่ได้ไปในสองสถานที่นั้น
แต่เขาเริ่ม จำไม่ได้นะฮะหรือบางทีไปห้างเนี่ยไม่ได้นึกว่าจะเจอ นักท่องเที่ยวนึกออกไหมครับมันก็เลยทำให้ประวัติของการหาความจำเพาะกับการเป็นโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ก็เลยยิ่งเพิ่มคือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะพฤติกรรมที่ผ่านมาคืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้ต้องบอกหมอต้องเล่าให้หมอฟัง
แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมรับมือว่าทุกคนที่เข้ามาหาหมอด้วยอาการแบบนี้จะต้องเป็นโควิดทุกคน
เพราะฉะนั้นก็เลยก็มีโอกาสเสี่ยงทั้งตัวหมอพยาบาลแล้วก็ตัวผู้ป่วยเองที่เขาก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นโควิดแล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าก็เสี่ยงตั้งแต่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลนะฮะด่านหน้าก็ตั้งแต่ อาจจะเป็น พนักงานต้อนรับใช่ไหมฮะ ค่ะ
คน แม่บ้าน คนเข็นเปลหรืออะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่ง มาถึง พยาบาลนะเพราะฉะนั้น ความเสี่ยงแบบนี้นะมันถึงต้อง ช่วยกันลดนะครับ ใช่ใช่ด่านหน้า ค่ะ
ตั้งแต่ผู้ป่วยนะครับ ซึ่งผู้ป่วยจะช่วยได้มากที่สุดนะครับ เพราะเวลาเพิ่งป่วยใหม่ๆเดินเข้ามาเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้หรอกครับ ว่าคนนี้กำลังจะเดินเข้ามาตรวจด้วย โรคอะไรนะครับ
คุณหมอคะพอเห็นภาพค่ะเดี๋ยวอาจจะได้รบกวนคุณหมออีกเรื่อยๆนะคะเพราะสถานการณ์เรียนไม่แน่ใจว่าจะเข้มข้นกว่านี้แล้วแล้วก็ค่อยๆคลายไปหรือว่าจะไปไปพีคตรงไหนยังไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงขอบคุณคุณหมอโสพลตอนนี้ก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งได้เตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้ขนาดใหญ่ทีเดียวแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าตกลงอุปกรณ์เจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งรอบรอบด้านของตัวโรงพยาบาลมีปัญหาอะไรไหมเพราะก็เคยเกิดข่าวกับบางที
นะคะที่ใช้เป็นที่ในการกักกันหรือว่าใช้เป็นที่ในการทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ยคนรอบข้างเข้าใจไหมถึงสถานการณ์นี้นะคะสักครู่ค่ะ คุณหมอคะขออภัยค่ะคุณผู้ชม เราอยู่ในสายกับคุณหมอซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเริ่มต้นใช้โรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ขนาดนี้ค่ะ สวัสดีครับ
ครับผมก็ตอนนี้เราเริ่มรับคนไข้ที่ย้ายไปจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ในตอนเช้าเนี่ยสองท่านนะครับ แล้วก็ตอน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นในอีกสองท่านนะครับ ตอนนี้ก็มีรวมอยู่ที่โรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยสี่ท่านครับ ค่ะขนาดความจุของเตียงเท่าไหร่นะคะคุณหมอ สามร้อยแปดเตียงครับ ก็เป็นสามร้อยสามร้อยแปดห้องครับ ค่ะเวลาเวลาการบริหารจัดการเนี่ยคือจะรับคนไข้โดยโดยแบ่งตามการมารัก
ที่ที่ของธรรมศาสตร์เองหรือว่ารับของโรงพยาบาลอื่นด้วยคะ ครับตอนนี้ก็ที่คุยกันตั้งแต่เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นรับมาจากโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียนแพทย์ก่อนนะครับก็ ในส่วนของจุฬารามาศิริราชวชิระแล้วก็ของธรรมศาสตร์นะครับ เนื่องจากว่า จากสถานการณ์ของโรคนะครับในส่วนนี้เราก็ได้คุยกันแล้วก็อาจจะขยายเพิ่มเป็นในจังค่ะ ค่ะ หวัดปทุมธานีแล้วก็เขตสุขภาพที่สี่นะครับซึ่ง เป็นเขตที่ทางโรง ค่ะ

ที่ติดเชื้อจำนวนมากขึ้น คนมี อาการมากขึ้นเข้าโรงพยาบาลมากขึ้น แล้วสมมุตินะคะ สมมุติว่ามันช่วยมันช่วยผลักให้ให้จำนวนผู้ที่ป่วยอย่างอย่างมีอาการหนักหรือว่ารุนแรงมากขึ้นเนี่ย ส่วนของโรงพยาบาลสนามที่เตรียมไว้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆมันมันจะย้ายเข้ามาเตรียมพร้อมเพื่อช่วยแบ่งเบาโรงเรียนแพทย์อื่นๆไหวไหมคะคุณหมอ ครับครับผมก็จริงๆแล้วในวัตถุประสงค์หลัก
ตอนนี้นะครับก็คือการที่ดูแลเคสที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ ที่มีความสลับซับซ้อนในโรงพยาบาลนะครับเพื่อจะได้ไปดูแลแล้วก็ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมี ความสามารถในการดูแล ผู้ป่วยมากขึ้นผมยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเตรียมไว้สำหรับดูแลผู้ป่วยโควิดอ่า ที่มีอาการปานกลางถึงรุนแรงนะครับเราก็เตรียมไว้ประมาณสักหกสิบเตียง หรือเรียกว่าเป็นตัว cohort

ถ้าเราเทียบจำนวนคุณหมอและพยาบาลนะคะหรือบุคลากรการแพทย์ที่จะต้องดูแลโรงพยาบาลสนามเนี่ย
เราเตรียมไว้อัตราหมอพยาบาลต่อผู้ป่วยจำนวนเท่าไหร่คะคุณหมอ
ครับตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ เป็นปลอ
นะครับตอนนี้เรามีฟลอร์หนึ่งในยี่สิบสองห้องนะครับก็เป็นหนึ่งฟลอร์ต่อคุณพยาบาลหนึ่งคนนะครับ
เราก็จะมีทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามเนี่ยคอยดูแลอยู่นะครับ
แล้วก็มีคุณหมอจิตเวชนะครับแล้วก็คุณ หมอ ด้านอื่นๆเนี่ยอืม
คอยที่จะให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าก็เป็นการปรึกษาทางออนไลน์
การที่จะเข้ากลุ่มกันแล้วก็ทำเรื่องของกลุ่มบำบัดในคนนี้
ที่คนไข้อยู่นานและมีความเครียดสูงครับ ค่ะ
คุณหมอมีปัญหาในแง่ของการบริหารสังคมโดยรอบบ้างไหมคะ
เพราะว่าคือเราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มระบาดหนักใหม่นะคะ
ว่าเวลาจะใช้พื้นที่ไหนในการ กักตัวหรือว่าพื้นที่ไหนในการรวมตัว
ของผู้ที่เสี่ยงว่าจะเป็นโควิดเนี่ยอาจจะมีปฏิกิริยาจากสังคมโดยรอบ
อันนี้มีใครท้วงติงหรือยังไงกันบ้างไหมคะ ครับก็เนื่อง
เพราะว่าไม่มีตึกใกล้เคียงที่มากนะครับ
ก็จะมีท่านที่อยู่อาศัยในตึกที่ยังคงคงค้างอยู่เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ค่ะ
เรื่องของ มาตรฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาใช้แล้วเนี่ยหลังจากหลังจากท่านท่านกลับมาเนี่ยจะมีผลอะไรไหม
อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเนี่ยในส่วนของตึกข้างเคียงเองนะครับก็มีความกังวลอยู่
เราก็ใช้เรื่องการสื่อสารแล้วก็ใช้มาตรฐานทางการแพทย์นะครับ
ก็ได้อธิบายไปแล้วก็เข้าใจว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก็มีมากขึ้น
นะครับ ถ้าเราได้สื่อสารกันอย่างดีนะครับ ในปัจจุบันที่เราเราไปบริหารจัดการตึกนี้นะครับ
ก็เรื่องของเสียงบ่นเรื่องของความกังวลเรื่องของคนที่กลัวที่เป็นตึกข้างเคียง
ก็ แทบจะเรียกว่าไม่มีแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะคุณหมอค่ะเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกแน่นะคะ

คะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราต้องระวังร่วมกันในฐานะที่เป็นประชาชนนะคะ ครับผมครับ ครับ ครับ
อย่างเราอย่างที่ฉันก็ไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์นะคะ
ก็คือการ ให้ความร่วมมือหมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์แบบจริงจังเข้มงวดเลยนะคะ
คือกลุ่มคนที่ทำงานด้านนี้ไม่ได้มีความสำคัญมากกว่าใครเลยถ้า เราไม่เผชิญปัญหาแบบนี้อยู่
แต่ที่บอกว่าต้องธนุถนอมหมอพยาบาลเป็นพิเศษตอนนี้เนี่ยคือว่าเขาคือคนที่หนักที่สุดตอนนี้
และเขาคือคนที่ดูแลอย่างพวกเราหนักที่สุดตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหนึ่งจังหวัดอาจจะสะท้อนได้เพราะว่ามีเอกสารบอกว่ามีคุณหมอเนี่ยติดโควิดไปแล้วหนึ่งคน
แล้วก็พยาบาลสองคนจนต้องให้ส่วนที่ทำงานร่วมกันไปกักตัว
แล้วต้องให้หมอจากโรงพยาบาลอื่นมาช่วยที่โรงพยาบาลบรรนังสตายะลาสักครู่ค่ะ

เดี๋ยวต่อใหม่คุณผู้ชมคะในส่วนของข้อมูลที่ออกมาวันนี้เนี่ยมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรการแพทย์จำนวนมากนะคะแล้วก็การให้สัมภาษณ์นักข่าวของรัฐมนตรีสาธารณสุขอย่างคุณอนุทินเนี่ยก็อาจจะ อาจจะมีข้อมูลที่ต้องทำความเข้าใจกันพอสมควรนะคะในกรณีที่มีหมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์ติดเชื้อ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

เหลือผู้อำนวยการท่านเดียวครับผมครับครับ

เมื่อสักครู่เห็นมีไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คด้วยค่ะ
แต่ว่าขมวดอีกทีได้ค่ะคุณหมอ

มีเจ้าที่พยาบาลสองคนคุณหมอหนึ่งคนนะครับที่ที่ยืนยันว่ามีเชื้อนะครับ
มีเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ที่ถูกกักกันตัวรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนนะครับ คน
แล้วถ้าเป็นแยกเป็นเฉพาะคุณหมอเนี่ยเจ็ดคนนะครับหนึ่งคนนั้นยืนยันแล้ว
อีกหกคนนี้รอ สังเกตอาการอยู่ครับต้องต้อง กักต้องควอรันทีนครับ
แล้วก็ตรงนี้เองก็เลยเป็นทำให้เลยเราต้องไปคุยกันประชุมกันเมื่อตอนบ่ายโมง
ไปนั่งคุยพูดคุยกันประเมินสถานการณ์ร่วมกันแล้ว
ก็เลยคิดว่าจะเหลือการให้บริการที่โรงพยาบาลบรรนังสตา
เฉพาะที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
กับการตรวจผู้ป่วยนอกที่

เราก็จะทำให้ทั้งยี่สิบเอ็ดคน
นั้นในโรงพยาบาลก็จะมีผู้ป่วยบางส่วน
ที่ที่เป็นโควิดกับสงสัยโควิด สิบเก้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เราจะทำอย่างนี้อยู่ประมาณเจ็ดวัน
เพื่อจะทำความสะอาดกิจการในระบบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เราก็จะครบการ เขาเรียกว่าอะไรครบครบระยะในการ สังเกตอาการกักตัว
แล้วก็จะได้พักเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลด้วยส่วนหนึ่ง
เพราะเขาจะมีอาการเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งยังไม่ถึงขั้นกับว่าจะใช้อาการเลยซะทีเดียว
คุณหมอคะอย่างนี้อย่างนี้แปลว่าที่บรรนังสตาตอนนี้เนี่ย
ถ้าใครป่วยเนี่ยไม่ต้องมาบรรนังสตาใช่ไหมคะ
ถ้าใครป่วยใหม่ให้ไปโรงพยาบาล อื่นที่ใกล้เคียงแทนถูกไหมคะใช่ใช่ครับ

แต่ว่าให้ผู้ป่วยเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ระแวกนั้น
แทนบรรนังสตาก่อนใช่ไหมคะ ใช่ครับก็คือ เราก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในทุกทุก ตำบลของโรงพยาบาลบรรนังสตาอำเภอบรรนังสตาเนี่ยให้บริการ
อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะมีผู้ป่วยนอกที่เป็นผู้ป่วย
อยู่ที่ในตำบลของโรงพยาบาลนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นเขาเรียกศูนย์สุขภาพชุมชนของ บรรนังบรรนังสตา
ซึ่งอยู่ที่สาธารณสุขอำเภอให้บริการในการตรวจผู้ป่วยนอกอยู่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าต้องนอนโรงพยาบาล
เราก็จะส่งให้ไปนอนที่โรงพยาบาลใกล้เคียงครับ
คือมีสามโรงพยาบาลที่รองรับอยู่
ก็มีโรงพยาบาลรองรับอยู่ครับ
คุณหมอและพยาบาลที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะมามาจากคือมาจากการเดินทาง
หรือว่าเป็นกิจกรรมอื่นหรือว่ามาจากการทำงานคะ
เขาสัมผัสกับคนในครอบครัวครับ
ที่ที่ที่คนในครอบที่เดินทางจากมาเลเซียมานะครับแล้วก็
แล้วก็มาเขาเรียกอะไรมาใช้ชีวิตร่วมกัน
เพราะตอนนั้นทางมาเลเซียยังไม่ประกาศเตือน
ยังไม่ได้รู้ผลว่ามีคนเป็นนะครับ
แล้วก็ทางน้องพยาบาลก็มาทำงาน

กินข้าวกินอะไรร่วมกันปกติครับ
เพราะว่าตอนนั้นเองยังไม่ได้ยังไม่ได้มีประกาศเตือนมาจากมาเลเซียนะครับตอนนั้น
ก็คือพยาบาลพยาบาลสองท่านเนี่ยก็คือติดจากคนในครอบครัว
ส่วนคุณหมอเนี่ยก็เนื่องจากทำงานกับพยาบาลสองท่านนี้

ค่อยเวียนเวียนคุยกับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
เพราะว่าจริงคือกระจุกตัวตรงกลางแล้วก็กระจายก็จริง
แต่ว่าตรงของของภาคใต้เนี่ยใต้สุดเนี่ย

ที่จะช่วยหมอพยาบาลคือหนึ่งเราอยู่บ้านนะคะ

ถ้าใครจำเป็นต้องออกไปทำงานก็ระวังตัวเยอะหน่อย
ถ้าต้องไปตรวจจริงบอกประวัติของเราให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
ว่าเราสงสัยว่าเราไปเจอใครอะไรยังไงมาบ้าง

วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอีกสักครู่ข่าวบันเทิงสวัสดีค่ะ